แล้วก็อดใจไม่ไหวก็ต้องหยิบกลับไปที่บ้าน

ในบ้านของรองผู้กำกับ

นายคนนี้อายุสักประมาณยี่สิบปีครับ

ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามนะฮะ

ระดับรองภูมิกับโรงพักโพธาราม

เพราะว่าถูกจับได้อย่างรวดเร็วคาห้องเช่า
เขาอยู่ที่ตำบลหนองกลางนาอำเภอเมืองราชบุรี
หัวขโมยรายนี้ทราบชื่อต่อมาคือนายพีชหรือว่านายธนพลทองเมืองอายุ ยี่สิบ ปี
ถูกจับได้นี่ครับสารภาพเลยนะฮะว่าผมทำจริงครับ
ก่อเหตุมาแล้วสี่ครั้งในพื้นที่ตำบลครองข่อย
แล้วก็อีกสี่ครั้งในตะบนเจ็ดเสมียนรวมทั้งหมดเป็นแปดครั้ง
ทุกครั้งที่ก่อเหตุจะเลือกเป้าหมายเป็นผู้หญิงสวยน่ารักหน้าตาดีเห็นแล้วชอบจังเลย
โดยเฉพาะชอบสูดดมกางเกงชั้นในของผู้หญิงเหล่านั้น
เพราะทุกครั้งที่เห็นกางเกงในผู้หญิงเนี่ยเขาจะเกิดอารมณ์ทันที
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตะเวนหาเหยื่อตอนกลางวัน
แล้วก็กลับไปขโมยช่วงหลังเคอร์ฟิลล์นะครับ
เห็นเจ้าของร้านสวยจังเลยชอบหน้าตาดี

ก็เลยขี่ไปขโมยและไม่รู้เลยว่าเป็นบ้านรองผู้กำกับ
และไม่แน่ใจด้วยว่าชุดชั้นในนั้นเป็นชุดชั้นในใครนะ

นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าเป็นของใครกันแน่นะฮะ
แต่ว่าไม่ใช่ของภูมิกับแน่นอน ว่าเป็นของผู้หญิงนะครับ
หลังจากสอบสวนเสร็จผู้ต้องหาก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับ
กระทำความผิดฐานรักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพานะในการก่อเหตุ
แล้วก็ถูกส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ